พาคุณผู้ชมลงใต้ไปที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะฮะไปดูความขัดแย้งระหว่างแม่ชีกับรักษาการเจ้าอาวาสวัดนะฮะคุณ
คือแม่ชีเนี่ยเขาถูกขับไล่ออกจากวัด เพราะว่าไปวางอำนาจออกบิณฑบาตเองไปเรียกปัจจัยเองแสวงหาผลประโยชน์
ข่มขู่พระจนไม่มีพระรูปใดทนได้
แต่แม่ชีก็แฉกลับว่าอ้าวก็รักษาการเจ้าอาวาสเนี่ยมีพฤติกรรมไม่เหมาะสม
มีภาพไปกอดจูบรูปคำกับศรีกาในวัดด้วยแฉกันไปแฉกันมาคุณผู้ชมนะฮะ
แม่ชีที่ว่านี้คือแม่ชีชะอ้อนคำฝางอายุเจ็ดสิบเจ็ดปี
พร้อมด้วยนายนรงบัณฑิตอายุห้าสิบแปดปีเป็นอดีตพระลูกวัดแสงแรง
เดินทางเข้าไปร้องเรียนกับสมาคมสื่อมวลชนนครศรีธรรมราช
กรณีที่ทหารเข้าไปเคลื่อนย้ายสิ่งของของแม่ชีชะอ้อน
ออกจากวัดแสงแรงตำบลโพทองอำเภอท่าสารา แล้วให้แม่ชีย้ายออกจากวัด
โดยอ้างว่าหลังจากอดีตเจ้าอาวาสวัดมรณภาพมาหลายปี
เจ้าคณะจังหวัดได้ตั้งเจ้าอาวาสคนใหม่มารักษาการหลายรูป
ก็ไม่สามารถจะปฏิบัติกิจของสงฆ์ได้ และปกครองแม่ชีก็ไม่ได้
แม่ชีจะอ้อนยืนยันว่าทั้งหมดทั้งมวลนั้นไม่เป็นความจริง
วันนี้ก็เลยนำภาพถ่ายพระพิสุรูปหนึ่งครับ
แว่นตากำลังกอดจูบรูปคำกับศรีกาคนหนึ่งและอ้างว่าในภาพเนี่ย
เป็นรักษาการเจ้าอาวาสรูปปัจจุบันเนี่ยฮะภาพนี้ฮะ
แม่ชีออกมาแฉเลยนะครับ พร้อมบอกอีกว่ารักษาการเจ้าอาวาสรูปใหม่เนี่ย
เข้ามาปกครองก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับตัวเองนะแต่ปัญหามันเกิดจาก
มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์เนี่ยซึ่งติดอยู่กับวัดนะฮะ
ต้องการจะเข้ามาใช้พื้นที่ของวัดปลูกสร้างอาคารสร้างเป็นพื้นที่ของมหาวิทยาลัย
แต่แม่ชีไม่เห็นด้วยและคัดค้านมาตลอด
ยืนยันว่าไม่เคยทำผิดอะไรตามที่มีการระบุออกมาและขอความเป็นธรรมด้วยในเรื่องนี้นะครับ
ทีนี้เราก็ต้องไปถามทางด้านของพระกันหน่อยค่ะ
ขณะที่พระประหลัดวิรุธเป็นรักษาการเจ้าอาวาสวัดแสงแรงบอกว่า
หลังจากอดีตเจ้าอาวาสรูปเก่ามรณภาพไปแม่ชีรูปนี้แหละ
ออกบินทบาทเองแสวงหาปัจจัยแล้วก็ดำเนินการต่างๆเองทั้งหมด
ซึ่งเรื่องราวทั้งหมดไม่ถูกต้อง
เมื่อทางคณะสงฆ์แต่งตั้งรักษาการเจ้าอาวาสรูปใหม่ขึ้นมา
ก็ถูกแม่ชีและบริวารข่มขู่คุกคาม
คือแม่ชีเนี่ยไปข่มขู่คุกคามพระนะครับ
ไม่มีพระรูปใดทนอยู่ได้
กระทั่งมาถึงยุคของพระประหลัดวิรุธเนี่ยก็ถูกข่มขู่เหมือนกัน
คณะสงฆ์และหน่วยราชการที่เกี่ยวข้องไปสอบสวนความจริงทั้งหมด
และสุดท้ายก็ลงมติให้แม่ชีชะอ้อนออกไปจากวัด
ส่วนเรื่องการมั่วสุมยาเสพติด
ไม่ได้กล่าวหาแม่ชีเพียงแต่ว่ามีญาติญาติของแม่ชีบางคน
แล้วก็มีชาวบ้านกลุ่มคนค้ายาไปมั่วสุมในพื้นที่ของวัดนะครับ
และภาพนี้คุณผู้ชมสำหรับเรื่องของภาพพระกอดจูบผู้หญิงเนี่ย
ที่ถูกเปิดเผยออกมาเนี่ยนะแล้วกล่าวหาว่าเป็นพระประหลัดวิรุธเนี่ยนะฮะ
ทางคณะสงฆ์ก็เคยมีการตั้งคณะกรรมการตรวจสอบแล้วเป็นรูปที่เคยนำออกมาเปิดเผยแล้ว
สุดท้ายชัดเจนว่าไม่ใช่นะครับ
จำเป็นต้องมีการแจ้งความดำเนินคดีตามกฎหมายกลับไป
เพื่อเป็นการพิสูจน์ความจริงอีกครั้งหนึ่ง
ว่าสุดท้ายแล้วภาพนี้เป็นใครกันแน่แล้วก็ใครผิดใครถูกนะครับ
ดังนั้นเรื่องนี้ข้อมูลก็ยังไม่ตรงกัน
จากทางแม่ชีชะอ้อนกับทางฝั่งของวัด

เดี๋ยวก็ต้องมีการตรวจสอบความคืบหน้ากันเพิ่มเติมนะคะ